ตอนที่แล้วผมพาไปดูการหีบอ้อยแบบโบราณ
เพื่อทำงบน้ำตาลอ้อยของชาวบ้านที่วัดสามพวง
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
แต่ว่าวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญของชาวบ้านที่นี่
นั่นก็คือการทำขนมกระยาศาสตร์ครับ
ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันทำกระยาศาสตร์
เพื่อขายหาเงินมาสร้างโบสถ์หลังใหม่ครับ
ตอนนี้ผมอาสามาตำงานนะครับ
เดี๋ยวถ้าอีกสักพักแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไปล้างร่อนเปลือกออกคุณผู้ชมครับ

แม่ๆเขาบอกอย่าตำแรงเดี๋ยวมันแตกครับ
อันนี้คือเราหลังจากที่ตำแล้ว

เราก็เอามาล้างเพื่อจะเอาเอานี้ออกใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ออกครับแน่ๆมันจะออกแบบนี้เนี่ย
มันจะออกไปแบบนี้ เอาน้ำใส่อีกไง อ๋อ

งาที่สะอาดเอี่ยมพร้อมที่จะเอาไปคั่วแล้วนะครับ จ้า

อีกหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญของกายศาสตร์
ก็คือข้าวเม่านั่นเอง

พอคั่วไปสักพักสีมันก็จะเหลืองๆแบบนี้ครับ

ถั่วที่ผมคั่วเมื่อกี้จนได้ที่แล้ว

ที่เห็นเนี่ยคุณแม่เขาก็ใช้วิธีกำแล้วก็ปล่อย

กระพือไงสิ อ๋อโอ้โห โอ้โหโอ้โห

ระหว่างที่ผมไปช่วยทำนู่นทำนี่
อีกมุมหนึ่งก็กำลังง่วนกับการเคี่ยวน้ำตาลอยู่เลยครับ
อันนี้เราผสมอะไรไปบ้างฮะ อี
ผสมกะทิน้ำอ้อย

แล้วอย่างนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับแม่?

การทำกรยาศาสตร์เนี่ยต้องแข่งกับเวลาไปหมดเลยนะครับ
การทำกรยาศาสตร์เนี่ยต้องแข่งกับเวลาไปหมดเลยนะครับ
ทำกระยาศาสตร์เนี่ยต้องแข่งกับเวลาไปหมดเลย

ต้องรีบคลุกกับน้ำตาลให้เนื้อ

ช้าไปน้ำตาลจะแข็งตัว
ส่วนผสมจะไม่เข้ากันถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับพอ
ผมเทลงไปแล้วแม่ฝ่าย
พิมพ์เขาจะใส่ถุงมือแล้วก็เตรียมกด

ทำยากขนาดนี้ขายแค่

อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ